รู้ไหมว่าการกินหมูกระทะทำให้โลกร้อนได้
เอ้ยเอามันก็ร้อนอยู่แล้วนะอันนี้เข้าใจ

ก็ร้อนอันนี้มันร้อนจากการจุดไฟใช่ไหม
แต่จริงแล้วเนี่ยหมูนะหรือเนื้อสัตว์ต่างเนี่ย
เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง

ติดตามเรื่องราวดีนี้ในช่วงตลอดกู้โลก
พูดถึงหมูกระทะแล้วเป็นเมนูที่หลายคนชื่นชอบ
และตามชื่อเลยหมูกระทะก็ต้องมีหมูถูกไหมคุณผู้ชม

เป็นเนื้อวัวเนื้อปลาเนื้อกุ้งก็ว่ากันไป
ซึ่งเนื้อสัตว์เหล่านี้แหละคุณผู้ชม
มันก็มาจากการเลี้ยงสัตว์ในที่ต่าง
ซึ่งถ้าทั่วโลกนี่นะคะเขามีการใช้พื้นที่ทำประสุทธิ์
เลี้ยงสัตว์และปลูกพืชที่ใช้ทำอาหารสัตว์มากถึงหนึ่งในสี่ของโลก

นั่นแหละมันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซมีเทน

พูดกันตรงก็คือตดก็คือเรอของสัตว์

เหมือนกันถูกไหมผมก็มีเทนทั้งวัน
นี่แหละพอมามีเทนรวมกันเยอะมันก็กลายเป็นกฎเป็นการ์ด

เออมากเพราะว่าเมื่อคืนคุณกินสตอมาไง

แต่ว่าข้อมูลจากเว็บไซต์กินนารี่

มันเทียบเท่ากับการปล่อยก๊าซเรือนกระจก

เรียกว่าเทียบเท่ากันได้เลยทีเดียว

การที่ผมเนี่ยปล่อยการ์ดเลยเหรอ ใช่

เรามีวิธีค่ะวิธีที่ช่วยกัน
ลดปัญหาภาวะโลกร้อนง่ายสิ
เรื่องสี่ข้อด้วยกันอย่างแรกคือ

หรือถ้าคนบางคนบอกฉันชอบกินเนื้อทำไงอะ

กินแต่สัปดาห์ละวัน

ถ้าช่วยลดลงได้เนี่ยก็จะเท่ากับว่า
การลดใช้รถยนต์กว่า

นี่นะหรืออย่างที่สองค่ะ

นำเข้าหรือกินอาหาร
ที่เขามีขายตามท้องถิ่น

ยังช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยค่ะ
แนวทางที่สามคือกินอาหารให้หลากหลาย

จะได้อาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน
แล้วก็ป้องกันการปลูกพืชดินเสื่อมด้วยนะคะ

อันนี้ง่ายสุดกินกินให้หมด

เพราะขยะอาหารนี่แหละก็ทำให้โลกร้อนได้เหมือนกัน

มันก็ทำให้สูญเสียวัตถุดิบเนาะ

น้ำแร่ธาตุแรงงานเพราะกว่าจะมาเป็น
วัตถุดิบให้เราได้ทานมันก็ต้องใช้ต้นทุนเยอะนะ

มันไม่ได้ส่งผลดีต่อโลกเท่านั้น
ยังส่งผลดีต่อสุขภาพของเราด้วย

การผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนนะ

อาหารที่เราตักมาให้หมดนั่นเอง บุฟเฟ่ใช่ไหม ได้เวลา ตักเลย เอาเดี๋ยวก่อนสิ
ให้หมดนะคะคุณชนะอย่าทิ้งเหลือ ตักมาให้หมดให้หมดนะให้หมดนะ
ตักมาเองนะ ให้กินเอาตายแล้วเป็นบุฟเฟ่ซะด้วย
เดี๋ยวโดนปรับไม่ได้กินเหลือ ก็นั่นไงนะช่วยกันอันนี้เรื่องเริ่มต้นเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาติดตามไอเดียดีในตลอดกู้โลกศุกร์หน้าค่ะ